ช่วยด้วยน้ำท่วมกรุงเรียนผู้ว่ามหานครต้องแฮชแท็กกันหนักเลยนะคะ
ช่วงนี้วันนี้ด้วยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำท่วม
กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเราค่ะนี่ค่ะอมรรัตนโกศิลป
แล้วมาถูกจังหวะมากกำลังจะเลือกตั้งผู้ว่าอยู่แล้ว เนาะ
ถูกต้องกำลังจะเลือกตั้งผู้ว่าเพราะฉะนั้นถามเลยละกัน
ว่าที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านไหนตื่นแล้วบ้างคะ
ครับ ท่านเข้าไปในโซเชียลนะ มาดูข่าวนี้หน่อย
ท่านผู้สมัครทุกคน กดแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานค ค่ะ
เลยเจอเพียบไม่ใช่แค่น้ำท่วมด้วยนะ ถูกต้อง
ที่แรกก่อนนะคะเอาเฉพาะปัญหาน้ำท่วมก่อน
ซอยพหลโยธินห้าสิบสองตรงนี้เป็นเขตสายไหม
โอ้โหนี่เห็นไหมฝนตกพร่ำอย่างนี้นะคะ
ไม่มีใครกลางร่มแต่มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาฝ่าสายฝน
แล้วก็น้ำท่วมรอการระบายยังคงต้องใช้คำนี้อยู่นะคะ
เนี่ยค่ะแล้วเห็นไหมนั่นฟุตบาทนั่นน้ำท่วม

แล้วเวลารถรถขับผ่านมาทีนะโอ้โหมันก็เป็นคลื่นขึ้นมา
ใช่แล้วคนที่ยืนอยู่ริมฟุตบาทโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ

คลิปแรกผ่านไปคลิปที่สองยังอยู่ที่เดิม

ขับรถลุยน้ำกันแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะ
เป็นที่มาของคำว่าเท่าเทียมและเป็นธรรมเพราะท่วมทุกเลนจริงค่ะ
ทั้งรถเล็กรถใหญ่ฝ่าน้ำท่วมรอการระบายแบบนี้
ชาวบ้านแซวบอกว่าตรงนี้มันแขวงอะไรรู้ไหม

แขวงคลองถนนชื่อนี้มีที่มานี่แบบนี้นะคะ
ประชดแหละดูออกแต่ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่า
ภายในซอยเนี้ยมันเป็นพื้นที่รุ่มต่ำฝนตกทีไรน้ำท่วมทุกทีนะคะอืม

เพราะว่าน้ำท่วมถนนคือทั้งซอยทั้งเส้นถนนนี้เลยค่ะ

คลิปต่อไปพี่น้องชาวห้วยขวางส่งเข้าประกวดนี่
จนถึงแยกห้วยขวาง แยกห้วยขวางที่มีพระพิคเนธ

ไกลเลยนะคะท่วมเสมอฟุตบาทเลย
เจ้าของคลิปนำมาโพสต์ไว้เพื่อให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเส้นทางเนี่ย

คนเดินแถวริมถนนเนี่ยมันจะโดนกระแสน้ำพัดเอาด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ
อ่า คลิปต่อไปนี่เธอแฮชแท็กเลยนะคะ
เรียนผู้ว่ามหานครเธอปลุกผู้ว่ามหานคร
ไม่รู้แหละว่าใครจะได้เป็นนะคะเห็นไหมคะ
ร้านของเธอเนี่ยลักษณะเป็นคาเฟ่

เธอโพสต์คลิปนี้น้ำท่วมหน้าร้านเธอ
ฝากไปถึงผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ระบุข้อความแบบนี้ค่ะก็ชวนคิดเหมือนกันนะ

ใกล้จะเลือกตั้งแล้วอยากจะรู้จังเลยว่า
ผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ามีวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง

ฝนตกหนักแบบนี้จะมีวิธีการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างไรบ้าง
ระบุพิกัดให้บอกว่าร้านเธอเนี่ย
อยู่ภายในซอย๒๐มิถุนายแยก๔

นี่เห็นไหมด้านล่างตัวสีฟ้าค่ะ
แต่ร้านเธอน่านั่งนะสวยอยู่
ไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์หรือคุณวิโรธลักษณะอดีศร

นาวากาตรีสิทธาธิวารีนะคะ
เรียนว่าที่เอ่ยชื่อไปยังไม่น่าจะได้เห็น
เพราะถ้าเห็นแล้วน่าจะต้องมีใครบางคน

ผมว่าคงมีคนแท็กผู้สมัคร

ปุ้ยทำไมไม่คิดว่าเขาเห็นแล้ว
แต่เขาไม่รู้จะตอบว่ายังไงบ้างล่ะ

ติดตามรายการผู้ว่าท้าด่วนทางไทยรัฐทีวีนะคะ

ท่านยังไม่ได้รับเลือกไงยังไม่ถึงเลือกตั้งนะฮะ
พฤษภานี้แล้ววันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ